เหตุการณ์ครั้งนี้นอกจากจำนวนผู้เสียชีวิตที่มากแล้วเนี่ย
จำนวนผู้บาดเจ็บเองก็ไม่น้อยเหมือนกันนะคะ
ซึ่งในจำนวนผู้บาดเจ็บมีห้ารายที่อาการสาหัส
แล้วก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอุดรธานีแล้วก็โรงพยาบาลหนองบัวลำพู

เพราะว่าทั้งห้าคนอาการพ้นขีดอันตรายแล้วค่ะ
ไปดูที่โรงพยาบาลหนองบัวลำพูกันก่อนนะคะ
ภายใต้การดูแลของคุณหมอสี่รายค่ะ
เป็นเด็กสองแล้วก็ผู้ใหญ่อีกสองนะคะ

ผู้ป่วยเด็กรายหนึ่งตอนนี้สามารถขยับตัวได้มากขึ้น

แล้วก็เริ่มพยายามที่จะให้หายใจได้เองนะคะ
ส่วนน้องอีกคนนึงเนี่ยเมื่อวานมีเลือดข้างในสมอง

และผลจากการผ่าตัดก็เป็นที่น่าพอใจนะคะ
ผู้ป่วยอีกสองรายที่เป็นผู้ใหญ่อาการดีขึ้นแล้วเหมือนกันค่ะ

วันนี้น่าจะได้ย้ายไปอยู่ห้องพิเศษ
ส่วนผู้ป่วยอีกรายหนึ่งอาการก็ดีขึ้น
ขยับตัวได้รับรู้แล้วก็หายใจเองได้เหมือนกันค่ะ
ซึ่งอาการผู้ป่วยทั้งสองรายที่ดีขึ้นวันนี้

คือคุณแม่ของน้องที่ได้รับบาดเจ็บนะคะ
คุณแม่บอกว่าตอนนี้อาการของน้องเนี่ยทรงตัว

ถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยก็จะโทรหาก็เลย
บอกคุณแม่ว่าอย่าเพิ่งไปไหนไกลจากโรงพยาบาลค่ะ

แล้วก็บอกให้คุณแม่ช่วยกล่อมน้องนอนค่ะ

บอกว่าไม่อยากไปกระตุ้นให้เด็กต้องตื่นเต้น

แต่เมื่อวานนี้ก็มีไข้แล้วก็ พยาบาลแกก็ให้ ลดอุณหภูมิแล้วก็น้องก็มีหนาว
สั่นบ้างก็เพื่อนก็บอกว่าถ้าอุณหภูมิคงที่ไม่

ให้ค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็อาการ
เขามีอะไรเขาก็จะเรียกเข้าไป
ที่เมื่อวานที่เจอน้องก็มีเข้าไปดูแบบนิดหน่อย
เขาไม่ให้ไปกระตุ้นเด็กเพราะว่าให้เด็กพักผ่อนเยอะ
เพราะน้องผ่าสมองตรงนี้ค่ะ
ยืนดูอยู่ก็ตอนช่วงประมาณจะเที่ยงก็ไปยืนดูห่าง
ก็เห็นน้องนอนหลับก็สบายใจค่ะน้องก็ยังไม่มีอาการแทรกซ้อนคือทรงตัวดี
หมอเพิ่งวางแผนไว้ว่าสามวันลองให้น้องหายใจเองอะไร
เขาจะทดสอบเด็กด้วย
ครับ เราก็เลยต้องมาเฝ้าอยู่ตรงนี้ทุก
ก็อยากดูลูกอยากเห็นว่าลูกเป็นยังไงก็เลย
ก็เลยมารออยู่ตรงนี้เผื่อพยาบาลหมอก็เรียกไปคุยอย่างนี้ค่ะ

ก็มีขึ้นไปอาบน้ำไปกินข้าวบ้างก็รีบลงมา
ก็เห็นคุณแม่บอกว่าอาการน้องก็ดีขึ้นแล้วนะคะ
ส่วนนี้คือคุณแม่ของน้องอีกคนที่รักษาตัวอยู่เหมือนกันนะคะ
บอกว่าเมื่อวานคุณหมอผ่าตัดกระโหลกออก

ถามหัวอกคนเป็นแม่บอกสงสารลูกมาก
แต่ก็ได้รับกำลังใจจากประชาชนทั่วประเทศ
มั่นใจในฝีมือการรักษาของคุณหมอ

ผลออกมาจะเป็นยังไงบ้างค่ะ
คุณแม่ก็บอกนะคะว่ากำลังใจมีมาเยอะมาก

เหมือนเขาก็หาแบบพยายามค้นหาจนกระทั่งได้เบอร์แม่ค่ะ
แล้วก็โทรมาแล้วก็ส่งกำลังใจมาให้นะคะ

จากข้อมูลของผู้อำนวยการโรงพยาบาลหนองบัวลำพูบอกว่า
ตอนนี้คุณหมอเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิดหลังผ่าตัดแล้ว
แต่ถ้าคุณแม่อยากย้ายโรงพยาบาลอะไร

หรือว่ามีความพร้อมมากกว่านะคะ

ผู้ใหญ่สองคนน่าจะถูกย้ายไปห้องพิเศษได้แล้วนะคะ
ส่วนทีมเยียวยาจิตใจกรมสุขภาพจิตเอง

สภาพจิตใจของญาติผู้บาดเจ็บด้วยนะคะ
ซึ่งเบื้องต้นอย่างที่บอกกันไปว่า

พอได้มีการคุยกับผู้เชี่ยวชาญแล้วนะคะ

สภาพจิตใจเริ่มจะดีขึ้นบ้างเป็นลำดับนะคะ